เควินดีรมลำแบ็กซ้ายตัวเก่งจากการท่าเรือก็บอกว่าจะทำเต็มที่นะครับ
หวังลึกๆว่าจะนำทีมชาติไทยไปโอลิมปิกครับ
เควินดีรมลามเผยกับสื่อก่อนการซ้อมครั้งแรก
เพื่อเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
โดยบอกว่าเขาและผู้ร่วมทีมทุกคนจะพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
ซึ่งรายการนี้มีโคต้า สาม ทีมครับ
แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสอง ปียังพูดถึงอาการบาดเจ็บแฮมสตริง
ว่าตลอดหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมาเขาพยายามรักษาตัวเองมาตลอด
ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงอาการปวดเล็กน้อยเท่านั้นครับ
นั้นคือเขามาช่วยในสุดท้าย
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคม
โค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ว่าตอนนี้เน้นเรื่องระบบทีมและแก้ไขจุดบกพร่อง
ซึ่งผู้เล่นทุกคนพัฒนาขึ้นทั้งเรื่องสมาธิและความเป็นทีม
เหลือเพียงความแน่นอนเท่านั้นนะครับ
เพื่อเตรียมพบกับเกาหลีใต้และคาซัคสถานในรอบลึกๆครับ ก็คือความแน่นอนในระบบเท่านั้นเองครับ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยในเรื่องรูป
ที่เราพยายามที่จะเซตรูปแบบใหม่ เพื่อจะเล่นกับทีมเกาหลีนะครับ ไม่ว่าเกาหลีเองหรือคาซัคเองเนี่ยเราพยายามเน้นในเรื่องของความเข้าใจแล้วก็เรื่องของกลยุทธ์ให้มีความแน่นอนมากขึ้นครับ โปรแกรมรอบแรกนะครับ

และนัดที่สองพบกับออสเตรเลียวันที่ เก้า มกราคมนะครับ
เป็นรอบคัดเลือกที่ทีมวอเล็กบอลสาวไทยทุ่มเททุกอย่าง
ไปเก็บตัวตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมปีใหม่ไม่ได้หยุดนะครับ
มีจัดกิจกรรมผ่อนคลายนิดในแคมป์ฝึกซ้อมนะครับ

แล้วกันอยากจะให้คว้าโคต้าไปให้ได้นะคะ